ตะเคียนเนี่ยแค่ตะเคียนอย่างเดียวก็ว่าขลังแล้ว
มันมีเหตุแปลกไปขึ้นที่ต่อตะเคียนอีก
ว่าเห็ดอะไรมาขึ้นแล้วมันจะมีเลขอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ขลังดับเบิ้ล เออเห็ดประหลาดยักษ์แบบนี้อยู่ที่ขอนไม้
ขอนไม้เป็นขอนไม้ตะเคียนซะด้วยอยู่บ้านเลขที่สามสิบแปดทับสี่
หมู่ที่สองตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีโอ้ยเห็ดมันบาน
เป็นสีขาวนวลขนาดนี้สิบดอกนะฮะบางดอกเนี่ย
คุณผู้ชมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบเซนใหญ่กว่าหัวเราด้วยซ้ำ
นางสาวสุลาวัลจำปาสาอายุสามสิบสามปี
เจ้าของบ้านเจ้าของขอนไม้ตะเคียนบอกว่าเท่าที่หาข้อมูลจากโซเชียล
มันน่าจะเป็นเห็ดเท้าช้างนะฮะมักจะขึ้นในจังหวัดที่มีอากาศเย็นเย็น
ฝนตกปล่อยฝนตกเยอะแล้วมันจะออกดอกปีละครั้ง
กินได้เหมือนกันรสชาติเหมือนเห็ดโคนราคาขายกิโลกรัมละสองร้อยถึงสามร้อยบาท
แต่ไม่เคยได้ยินว่าเหตุนี้มาขึ้นอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
เพราะชนบุรีเอ๊ะฝนมันก็ไม่ได้อากาศมันก็ไม่ได้เย็นอะไร

แล้วไปขึ้นบนขอนไม้ตะเคียนก็ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่นะฮะ
เขาบอกว่าเหตุเนี่ยมันเริ่มขึ้นเจ็ดวันก่อนนะฮะ
ขอนตะเคียนตอนนั้นมันโตขึ้นค่อยโตขึ้นโตขึ้น
ก็เลยคิดว่าโอ้โหมันมาอย่างนี้แล้วมันโตขึ้นมา
มันต้องมีสิ่งดีเกิดขึ้นแน่ก็เลยจุดทูปขอโชคลาภซะเลย
ถ้างวดนี้เขาอธิษฐานไปนะว่า
ถ้าเห็ดกับตะเคียนให้โชคดิฉันนะดิฉันจะตั้งศาลให้เลย
อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวรอวันที่หนึ่ง
ว่าจะให้โชคหรือเปล่านะฮะส่วนเลขที่เห็นจากเห็ดจากตะเคียน

อย่างที่ที่ถูกันหลายคนก็จะมีเขาเห็นเลขแปดกับเลข
เลขอะไรนะเลขแปดกับเลขสี่หรือเลขศูนย์

ถ้ามีอยู่ในใจถ้าจะเป็นเห็ดนะคะที่เห็นนะ
ใช่ค่ะจะเป็นเจ็ดเป็นสี่แล้วก็เป็น๑
เอออะแล้วแต่คุณผู้ชมเป็นความเชื่อสู่บุคคลแล้วกัน